เจ้าของร้าน
นี่เขาหล่อจริงไหมคะ หล่อจริงค่ะ เห็นสาวๆแวะ
นี่คือโฉมหน้าสื่อมวลชนที่

ไม่เป็นงานเลยนะคะ แก๊งนี้นะคะ ไม่เป็นงานค่ะ
ไม่ค่ะถ้าให้เลือกเมนูให้พี่ค่ะควรเมนูไหนดีคะ
เหรอครับจริงของพี่ออนเนี่ยไม่มีในนี้เลย

พิเศษนะครับต้องเป็นเมนูใหม่ล่าสุดที่ยังไม่ได้มีในเมนู

ก็คือยังไม่ได้ตั้งชื่อยังไม่ได้ตั้งชื่อ แต่ว่าอร่อยแน่นอน

เหมาะกับสาวหวานๆน่ารัก
โอ้ย

ดูไม่จริงใจอะ ทำไมพ่อค้าต้องแซ่บขนาดนี้คะ?

เนี่ยค่ะ โอ้

อ๋อ ใช่คือแบบนี้คืออากาศมันถ่ายเท อื
เวลาลมมาเนี่ยมันสามารถผ่านเข้าไปได้เลย เย็นแบบ เย็นถึงไหนคะ

มีอันไหนให้พี่ช่วยได้ก็คือบอกมาหรือว่ากลัวมันจะผิดสูตร ฮะ อ่าช่วยรอครับ

I can fly. โอ้ แล้วถ้าเป็นคนนี้ล่ะ คะ นี่ เขาขอ ให้พูดไงเมื่อกี้เตรียมกันมาหน้าร้าน แล้วถ้าเป็นคนนี้ล่ะคะ คนนี้ต้อง หวานขนาดไหนคะ ฮะ คนนี้คนนี้ รสจืดเลยครับ

กันมาขอให้พูดแบบนี้ คนนี้สม่ำเสมอครับหวานอยู่แล้ว
มติว่าพี่ไมค์เขาไม่อยู่ตรงนี้ค่ะเจ้าของร้านดุไหมคะ คนนี้ละคะ ไม่ดุค่ะ ไม่ดุค่ะ ตอบเร็วเหมือนเตรียมกันมาเลยนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงนี้จริงๆนะ เออ เป็นธรรมชาติมากรีบรีบตอบมาก ไม่ดุค่ะไม่ดุค่ะวัน นี้น้องฝน เป็น เอฟ ซี มาตั้งแต่เรียนมัธยมอะ ใช่จนเรียนจบนะ ก็ใจดี อ่า

อะ ปึ๊บนี่ครับ หลอด ไม่รู้จะชิมชาหรือชิม